นนทบุรีกันหน่อยโฟกัสไปที่เกาะเกร็ดค่ะ

หมู่บ้านถ้าเกิดว่านับหลังคาเรือเนี่ย
ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยหลังคาเรือน หลักร้อยค่ะ

จากบ้านเรือนประชาชนจะได้รับผลกระทบแล้ว
โรงเรียนสาราริมน้ำแผงร้านค้าริมน้ำไม่รอดเหมือนกันนะคะ
ถนนหนทางรอบเกาะเกร็ดเนี่ยความสูงของน้ำสักประมาณ
ครึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำตอนนี้คือ
ต้องมีการขนย้ายไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าทีวี

แต่ถึงกระนั้นก็ตามแม้ว่าจะมีน้ำท่วมเข้ามาแบบนี้
ก็ยังไม่มีกระสอบทรายมาวางเรียงเป็นแนวกั้นน้ำนะคะ
แล้วก็ชาวบ้านเองก็ยังมีการเปิดขายเครื่องปั้นดิน

ใครจะไปต้องลุยไปซื้อของอะลุยน้ำไป

ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับชาวบ้านหมู่ที่หนึ่ง

บ้านเขาเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนพิพิธภัณฑ์
บ้านสินสยามนะคะแหล่งเรียนรู้งานศิลปะบอกว่านี่
ดูนะข้างในเนี่ยงานศิลปะเนี่ยไปหมดเลย
น้ำท่วมได้รับความเสียหายแบบนี้ค่ะ
มันก็แตกพังไม่สามารถใช้การได้อีกนะคะ
คุณไทม์ยอมรับบอกว่าเครียดกังวล
ว่าถ้าเกิดว่าระดับน้ำท่วมสูงมากกว่านี้

เพราะฉะนั้นตอนนี้อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
รีบหน่อยรีบมาช่วยหน่อยนี่เห็นไหมคะ
ท่วมพังเสียหายหมดเลยค่ะงานศิลปะ ใช่